สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ใกล้สิ้นเดือนมิถุนายนแล้วนะคะแต่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ
เนื่องจากประเทศไทยได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
สภาพอากาศสัปดาห์หน้าเป็นอย่างไรไปตรวจสอบกันค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะคะสภาพอากาศคล้ายกันค่ะ
มีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิอยู่ที่สามสิบเจ็ดองศาค่ะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกนะคะเป็นภาคที่มีฝนตกเยอะที่สุดนะคะคุณผู้ชม
ตกกระจายร้อยละเจ็ดสิบค่ะอุณหภูมิสามสิบหกองศา
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนยังตกกระจายเรื่อยเลยนะคะ
ฝนตกร้อยละหกสิบค่ะคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงต้องพกร่มกันอยู่นะคะ
ฝนตกกระจาย หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ส่วนประเทศมองโกเลียค่ะได้เกิดทอนาโดน่ากลัวค่ะคุณผู้ชม
ทอร์นาโดนะคะได้ดูดเอาเมฆบนฟ้าก่อตัวนะคะ
จนเป็นสีดำมืดครึ้มแบบนี้นะคะผู้ที่เห็นก็ตกใจค่ะ

เพราะว่าในครั้งนี้ธนโดไม่ได้สร้างความเสียหายใดให้แก่บ้านเรือนประชาชนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ